ในช่วงนี้นะคะต้องยกพื้นที่ให้กับพระเอกหนุ่ม
ที่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอจริงนะคะสำหรับหนุ่มเวียสุกลวัฒน์

ที่หนุ่มเวียออกมาปฏิเสธบอกว่า
มีการควงสาวไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

งานนี้เป็นใครล่ะไปฟังกันดู
รับฉายาพระเอกตัวจริงทั้งในจอและนอกจอไปเลย
สำหรับหนุ่มมาสเข้มเวียสุกลวัฒน์

มีเฟซบุ๊คชื่อว่าวัชิระรุ่งธีรวัตร
เล่าถึงความประทับใจช่วงที่พระเอกหนุ่มได้เข้าไปช่วยเหลือ
ตอนประสบอุบัติเหตุรถบิ๊กไบท์หลุดโค้ง
โดยชาวเน็ตต่างก็แห่ชมความมีน้ำใจของพระเอกหนุ่มอย่างล้นหลาม
ล่าสุดเจ้าตัวเผยแบบถ่อมตัว
ว่าเป็นใครเจอเหตุการณ์แบบนั้นก็ต้องเข้าช่วยเหลือ
ซึ่งมีตนและเพื่อนพร้อมชาวบ้านเข้าไปด้วย
โดยผู้ประสบอุบัติเหตุไม่ได้รับบาดเจ็บใด
ส่วนประเด็นที่มีภาพตนควงสาวเที่ยวคอนเสิร์ตที่สวนพึ่งนั้น
เวียชี้แจงว่าสาวในรูปคือกี้พักขมลนักแสดงร่วมช่อง
ซึ่งเป็นเพียงเพื่อนสนิทกันเท่านั้น
ก่อนจะย้ำถึงความสัมพันธ์กับนางเอกต่างช่องเบลล่ารานี

และบอกว่าวันวาเลนไทยยังไม่ทราบว่าจะชวนฝ่ายหญิงไปฉลองที่ไหนค่ะ
ขากลับก็เลยแบบเห็นพอดีว่าแบบมีมีคนกำลังแบบอยู่อยู่ลงมาอยู่อยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย

เราก็บอกเฮ้ยใครเป็นไรพงนี้อีกแล้วเหรออะไรอย่างนี้
ก็ลงไปแล้วก็แบบเพื่อนเราก็แยกไปช่วย
แบบเขาเข็นแล้วก็จะมีชาวบ้านที่สวนพึ่งเขาลงมาช่วยอยู่
ก็ชมเกินไปครับเพราะจริงแล้วก็ผมเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
หลายคนก็คงไม่มีใครปล่อยให้ผ่านไปนะ

ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ที่แบบเราพอเราช่วยเหลือได้อะไรอย่างนี้

เหมือนมีคนเห็นว่าเราไปเต้นกับผู้หญิง อ๋อไอกี้ครับ

กับเบลล่ายังเหมือนเดิมไหมคะ

ยังไม่ได้ดูคิวเลยว่าแบบรับงานไปหรือเปล่า
ส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับวันวาเลนไทยครับ
นอกจากนี้เวียยังเผยว่าประทับใจไม่น้อย

ซึ่งเป็นนักแสดงคนแรกที่ได้ไปเยือน

ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี

ที่มีโอกาสได้ไป ร่วมกิจกรรมในในงานที่ที่สวรรณเขตพอเขารู้ข่าวเขาก็เลยอยากจะมาเจอเราตัวเป็นๆซึ่งก็เป็น
ภาพที่ประทับใจนะครับแล้วก็แล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ก็มีคนชื่นชอบเราไม่ได้เฉพาะแค่คนในประเทศของเรา